วันนี้อย่างที่ตั้งเป็นคำถามคุยกันทางไลน์วันสตรีสากล

ไม่น่าชมตั้งแต่เปิดรายการเลยแต่ว่ามีของขวัญมาให้เหรอ เป็น
เป็นกระเป๋าเผื่อจะไปเดินทางต่างประเทศ

อันนี้ถือได้ชดเชย กันไปก่อน ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เอาว่าถือเอามองผ่านๆน่าจะได้อยู่นะ
คุณผู้ชมนี่เป็นกระเป๋าที่คนไทยถือกันมานานนะคุณวิรุณนะ
เป็นยี่สิบสามสิบโดยเฉพาะแถวสำเพ็ง
ใช่เขาก็เลยเรียกว่ากระเป๋าสำเพ็ง
กระเป๋าสายรุ้งกระเป๋ากระสอบบ้างแหละ
เป็นสินค้ายี่ห้อดังจากฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ
แต่ว่าดีไซเนอร์เป็นชาวสเปนเขาออกแบบมาเหมือนเลย
เหมือนเปี๊ยบเลย ไม่อยากจะบอกว่าคล้ายเพราะเหมือนเลย

วัสดุต่าง ราคาต่างด้วยนะ เนี่ย ราคาหลักร้อย อืม ครับ ค่ะ
มันจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือเปล่า
ถ้าเราถือกระเป๋าแบบนี้ไปฝรั่งเศสไปยุโรปอา
จะถูกจับหรือเปล่า เรื่องนี้นะคะอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา ค่ะ
ออกมายืนยันนะคะว่ากระเป๋าสำเพ็งหรือว่ากระเป๋ากระสอบ
กระเป๋าสายรุ้งของเราเนี่ยนะคะไม่ถือว่าเป็นสินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ละเมิดลิขสิทธิ์ถือไปต่างประเทศได้นะคะไม่ถูกจับแน่นอนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะนี่ท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา
คุณนันทวันสกุลตนาคถือเองเลยค่ะ
สะพายถุงกระสอบหลากสีผลิตโดยฝีมือคนไทย
แล้วก็ยืนยันว่าถุงกระสอบเหล่านี้ถือไปต่างประเทศได้นะคะ
โดยเฉพาะในสหภาพยุโรปถือได้นะคะ
ไม่ได้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาแต่อย่างใด
ซึ่งเป็นแบรนด์ดังของประเทศฝรั่งเศส

เขาออกแบบเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูตามภาพ อ๋อ

เอาไปฟังเสียงท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ จริงๆแล้วมันเป็นถุงที่ใช้
ทั่วไปนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นของใครใครเริ่มขึ้นมา ไม่ได้ขายแต่ในเมืองไทยด้วยประเทศเพื่อนบ้านก็มีใช้
ประเทศจีนก็มีใช้เช่นกันค่ะ ฉะนั้นจะบอกว่าละเมิดอะไรของใครไหมก็ไม่มีใครมาจดอะไรไว้ค่ะ ยืนยันว่าใช้ที่ยุโรปได้แน่นอนค่ะ รับรองว่าไม่ผิดไม่มีคนมาจับแน่นอนค่ะ อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาย้ำนะคะว่า
กระเป๋ายี่ห้อดังเมื่อเทียบกับถุงกระสอบในบ้านเรา

ต้องมีการออกแบบที่มีลักษณะเหมือนกัน
คือเหมือนทั้งวัสดุทั้งการออกแบบทั้งเครื่องหมายการค้า
จนทำให้ผู้ใช้หรือผู้ที่พบเห็น
เกิดความสับสนและเข้าใจผิดได้
กระเป๋ากระสอบที่คุณพีรวัตรให้ดิฉันมา

การออกแบบอาจจะคล้ายแต่ไม่เหมือนมาก

เคยออกแบบกระเป๋าคล้ายกับแบบนี้มาแล้ว
แต่ว่าบาเลนเซก้าเนี่ยคล้ายกว่า

ต้องเท่า เทียม อันนี้อันนี้อันนี้อาจจะใหญ่กว่านิดหนึ่ง
เพราะว่าเห็นว่ามีน้องแฝดด้วยใช่ไหมคะ

อันนี้อันนั้นประมาณเจ็ดสิบอันเนี้ยเก้าสิบ
อันนี้ผมต่อราคามาเดี๋ยวให้หลังจบรายการ
จริงใจอยากจะเห็นของจริงมาก